ก็วันนี้ครับช่วงบ่ายนะครับ
ประมาณบ่ายสองครึ่ง

ก็ไม่รู้ที่อื่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ

มันก็ได้เห็นหลากหลายรูปแบบ

เวลาฝนตกน้ำท่วมในกรุงเทพ

คนเดินถนนต่าง

บางทีไม่ทันก็ต้องเดินดีกว่า ลุยละไม่งั้นไม่ทัน แน่ๆเนี่ย นะฮะ ใช่ ใช่ค่ะ
ถนนวิภาวดีเนี่ยวันนี้หนัก แล้วก็มีอีกหลายจุดนะครับ ค่ะ
ในเขตกรุงเทพเนี่ยนะครับวิภาวดีเนี่ยนะฮะ
หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราน้ำก็ท่วมสูง
ใช่เนี่ยค่ะเพราะว่าน้ำมันท่วมจนรถเล็กไปไม่ค่อยจะได้
ต้องเนี่ยจอดทิ้งกันแบบนี้เลยอะ
คือบางทีก็ไม่ไม่รู้ว่ามาถึงแล้วจะเจอแบบนี้ไง
มันเข้ามาแล้วอะมันก็ต้องไปต่อ มันจะถอยก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้
เสียอยู่กลางทางถนนรามคำแหงฝั่งขาออกหน้าทางเข้า
วัดบางเพ็งใต้ตลาดน้ำขวัญเรียมอะค่ะ ฝนตกลมแรง
ก็มีโครงเหล็กรถไฟฟ้าที่กำลังก่อสร้างเนี่ยค่ะ
ล้มมาแบบนี้ พาดกลางถนนเลยทับใส่รถนะคะ โอ้โห ครับ
การจราจรติดอยู่แล้วติดหนักไปอีกเนี่ย
ส่วนย่านอินธรรมระนะคะห้วยขวาง
น้ำก็ท่วมสูงนี่นี่รถจอดใช่ไหมคะ
นี่นี่พระรามเก้าแล้วอืม
ทเนี่ย ถ้าฝนตกแล้วน้ำท่วมขังเข้ามาเนี่ยนะ ท่วมโหมัน ครึ่ง
แทบมิดหลังคาก็มี เพราะว่า ซอยอสมทเนี่ย จริงจริง
เป็นพื้นที่ต่ำค่ะคือต่ำมากฮะจาก
ซอยอสมทเนี่ยตรงแยกอสมทเนี่ย

แล้วคือนี่คือรถเขาจอดทิ้งไว้อยู่แล้ว
เขาก็จะจอดตามข้างทางขอบทาง
แล้วไม่รู้ว่ารู้ว่าฝนตก
แต่ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันขึ้นเร็วมากน้อยขนาดไหนในซอยอสมท

ถ้ามาขนย้ายรถกันไม่ทันเนี่ยท่วมอย่างนี้เลย
ส่วนไปดูวิธีการเดินหนีน้ำของน้องนักเรียนกันหน่อยค่ะ ดีฮะ

อันนี้คือเด็กนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบนะคะ
สองคนนี้ค่ะไม่อยากจะเดินลุยน้ำไง

เอาเก้าอี้มาแล้วก็เนี่ยสลับกันเดินเป็นเก้าอี้อย่างนี้เห็นไหม
โหหนูลูกลุยไปเถอะขนาดนั้นแล้วอะ

เห็นแล้วน่าเอ็นดูค่ะเพื่อนคนอื่นก็ลุยน้ำกันไป
สองคนนี้ก็ไม่เป็นไรดิฉัน เห็นว่าเขามีเก้าอี้
ต้องเอาเก้าอี้มาเก็บ ก็เดินลุยน้ำเอา
ดีฮะก็เป็นวิธีการดีนะครับ
คนที่เรียกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็มีนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
สร้างความสนุกสนานในช่วงของน้ำท่วมขัง
แต่ไม่รู้ว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อยขนาดไหนคนนี้
เอาเซิร์ฟบอร์ดมาเล่น
ที่ริมทางเท้าปากซอยถนนวรจักรนะครับ

น้องหนูอย่าลอกเรียนแบบนะให้พี่เขาเล่นของเขาไปครับแล้วก็ยังมีอีกหลายที่
นะครับทำเนียบรัฐบาลนี่ก็
น้ำท่วมเหรอ ใช่ใช่นักข่าวของเราถ่ายรูปส่งมาให้ด้วย น้ำท่วมแบบนี้ โอ้โห เออเนี่ย
พื้นที่บริเวณลานปูนนะครับ สนามย่าหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
ธรรมเนียบรัฐบาล มีหลายภาพเลยค่ะมีบนแท็กซี่
คือน้ำเนี่ยท่วมเข้าไปในรถ นั่งแท็กซี่แต่ก็เปียก
อ่าเพราะมันท่วมเข้าไปแบบเนี้ย เท้าแช่น้ำกันอยู่เลยอะ คือถ้า
เป็นรถที่ขอบยางไม่สนิทนะฮะตรงขอบประตูทั้งสี่ด้าน
หรือว่าใต้ตัวถังอะไรพวกนี้เนี่ยเจอน้ำท่วมขังแบบวันนี้ประมาณ
สิบสามสิบเซนบนถนนเนี่ยมีโอกาสน้ำเข้ามาสูงอืม
เฉพาะถ้ามีรถที่สูงกว่าเราอ่าแล้วก็ขับผ่านเราไปเนี่ย
มันเหมือนลูกคลื่นซัดเข้ามา เข้าใจว่าแท็กซี่คันนี้ก็น่าจะเจอเข้าไป
แบบนั้นเหมือนกันนะครับ อ่าถนนพญาไทยเนี่ยนะฮะ
ก็มีอยู่หลายจุดนะครับท่านผู้ชมครับที่ทาง เพจเฟซบุ๊ก
ของจอสอร้อยนะครับวิทยุข่าวสารด้านการจราจรเขาลงภาพเอาไว้นะฮะ
คือวันนี้ตั้งแต่บ่ายมาเย็นเย็นยันค่ำเลยนะ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเริ่มคลี่คลายกันได้บ้างแล้วหรือไม่อย่างไร
ที่ท่วมตอนนี้ก็คือสุทธิศาลนะคะซอยประชาสงเคราะห์สี่สิบห้าอืม
ถนนรัชดาพิเศษ ลาดพร้าวเนี่ยค่ะพระรามหกก็อย่างที่เห็น
อันนี้คือภาพพระรามหกก็ท่วมคือมันเป็นเส้นต่อเนื่องกันอยู่แล้ว
คุณภาคภูมิแต่ละพื้นที่อะนะ ซอยอารีเนี่ยก็ท่วม อืม ใช่ครับ ครับ
ก็หน้าฝนนะฮะ ใช่ไหม ตอนตอนเราหน้าร้อนเราก็บ่นว่าโอ้โหมันร้อนเหลือเกิน ใช่ ค่ะ
พอหน้าฝนมันก็ พอช่วงจังหวะไหนมาเยอะอย่างนี้
มันก็ต้องทำใจกันหน่อยอะ ขอแบบพอดีพอดีได้ไหมล่ะ